ไม่รู้ว่าที่สวยสะพรั่งแบบนี้เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยหลงรักการออกกำลังกายอย่างหนักนั่นเองค่ะ
ตกใจนึกว่าหลงรักใครหรือเปล่านี่

นี่แหละขึ้นชื่อเลยว่าเป็นตัวแม่ที่ฟิตแอนดเฟิร์มมากนะคะ
แล้วก็เป็นไอดอลของสาวที่รักการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจ
หลายคนนึกถึงนี่แหละเจนนี่เทียนนะคะ

ขนาดว่าผุดธุรกิจฟิตเนสมาด้วยนะ
แต่ว่าพักหลังเจ้าตัวมีการเบรกออกกำลังกายไปพักหนึ่ง

ตกเวทีจนต้องใส่เผือกนั่นเอง

พอหายดีเท่านั้นแหละค่ะสาวเจนนี่ก็หวนคืนสังเวียนอีกครั้ง

แต่นี่เป็นแบบสาวเจนนี่คือวิ่งบนลู่เนี่ย

ลีลาก็เป็นตามภาพที่เห็นเลยจ้า

สวะลาลาลา

สวะลาลาลา

เต้นฝึกเต้นบนพื้นนิ่งก่อนใช่ไหม

และนี่แหละเป็นเพราะว่าเป็นการเล่นเวทด้วย

นางเอกสาวของเราก็กล้ามล่ำขึ้นมาเป็นกองเลยคุณ
ถึงขนาดที่พี่น้องในวงการเข้ามาแซวกันยกใหญ่เลย
พี่ใหญ่อำมาตช่างภาพชื่อดังก็มา
สาวเบลล่ารานีก็แอบมาแซวด้วย
หรือแม้กระทั่งหนุ่มสุดฮอตอย่างพี่ป้องนวัด
มาคอมเมนต์ว่าไงรู้ไหมถ้าหุ่นจะขนาดนี้แล้วก็ จุด
ไม่รู้ละก้ออะไรอยากถามพี่ป้องเหมือนกันว่าละก้ออะไรคะพี่ป้องค่ะ
คอมเมนต์ให้มันคิดไปไกลตลอดเลย
คนคิดลึกก็ลึกแต่เราก็คิดตื้นเอา
คลิปตื้นก็ไม่มีอะไรเม้นขนาดนี้แล้วก็แสดงว่า ออกกำลังกายเยอะนะคะคุณ